วันแรกของการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะครับแน่นอน
การแข่งขันกีฬาก็คงจะจัดการแข่งขันไม่ได้
และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็กำลังหาทางออก

หลังจากที่หมดการประกาศพรกรฉุกเฉินครับ

แต่ว่าหลังจากนี้เตะลำบากเพราะว่าเงื่อนไขที่เลื่อนมาตอนแรก
จะต้องเตะสิบแปดเมษายนครับ
ตามการประกาศของพรกรฉุกเฉินตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบหก มีนาคม
ซึ่งในข้อ สองจุดหนึ่ง ของพรกรฉุกเฉินมีการระบุว่า
จะสั่งปิดสถานที่สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นแหล่งในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสนะครับ
อาทิสนามมวยสนามม้าและสนามกีฬาอื่นก็ระบุค่อนข้างชัดเจน
กว่าจะมีคำสั่งประกาศเป็นอย่างอื่น
อาจส่งผลให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกทุกระดับที่พักเบรก
แล้วก็จะกลับมาแข่งวันที่สิบแปดเมษายนมีการเลื่อนออกไปครับ
เรื่องนี้นายพาทิตสุภพงศ์รองโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะครับว่า
ตามพรกรฉุกเฉินก็ไม่สามารถแข่งได้แน่นอน
ซึ่งสมาคมกำลังปรับตารางแข่งขันให้เป็นช่วงที่พ้นจากวันที่พรกฉุกเฉินนั้นได้กำหนด
รวมถึงไทยลีกจะปฏิบัติตามคำสั่งและข้อแนะนำของรัฐอย่างเต็มที่
เพราะเรื่องของความปลอดภัยต้องมาก่อนอีกทั้งขอเวลานะครับในการปรับตารางให้ลงตัว
แล้วก็ได้รับการตรวจสอบทุกทุกด้านครบถ้วนก่อนนะครับจะประกาศให้สโมสรและสื่อมวลชนทราบต่อไปครับ
ก็ส่งกำลังใจให้กับชาวไทยร่วมกันฝ่าฟันโควิดสิบเก้าให้ได้
นะครับโดยอุ้มก็บอกว่าอยากให้ทุกคนนั้นร่วมกันต่อสู้และจะผ่านมันไปได้นอกจากนี้ครับยังอยากให้ทุกคนนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ประเทศไทยผ่าน ก็อยากให้ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันครับต่อสู้แล้วเราจะผ่านไปได้ครับก็
ในเรื่องของการล้างมือบ่อยแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง
แล้วก็เป็นไปได้ไม่อยากให้ออกไปไหน นักเตะที่
ในญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับที่เป็นคนไทยเนี่ยทั้งกวินชนาทิพย์จีรศิลป์

ก็พิษโควิดสิบเก้าเหมือนกัน ส่วนฟุตบอลถ้วยอย่างลูวานครับ
ก็ถูกขยับออกไปเป็นวันที่หกพฤษภาคมครับ